ความมั่นใจเห็นท่าทีของก้าวไกลมั่นใจแบบนั้น
พอมาฟังข่าวนี้ต่อเนี่ยไม่รู้ว่าด้อมส้ม
ใจมันจะขดลงมาหรือเปล่า
ตัว งูเห่า

ที่เขาว่ากันว่า
จะเกิดขึ้นที่วันที่สิบสามนี้

แล้วเดี๋ยวค่อยบวกเลขไปพร้อมกันนะ
ตัวเลข แปดสิบเจ็ด นี้เราไม่ได้พูดเอง

ต้องถามสววุฒิพันธ์วิชัยรัฐ
สวซึ่งท่านเนี่ย

เป็นจดหมายเปิดผนึกฉบับที่สองค่ะ
ยืนหยัดเลยเจตนารมณ์ของท่านเหมือนเดิม
คือโหวตเลือกนายกจากพักที่มี

แล้วมีบางช่วงบางตอนของจดหมายเปิดผนึกนี้

ความเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติของสภา

และต้องระมัดระวังไม่ให้การกระทำใดๆที่อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ว่าด้วยสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่
หรือยอมตนอยู่ภายใต้อานัตของพักการเมืองใด
หรือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ว่าด้วยสมาชิกวุฒิสภา ย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆ
จึงขอเน้นย้ำถึงเจตนารมณ์ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา
ยืนยันให้การสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมือง
มีจำนวนสสมากที่สุดได้ทำหน้าที่นายก
เพื่อจะลงไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยความสมานฉันในบ้านเมือง
และทำรงไว้ซึ่งหลักการตามระบอบประชาธิปไตย
นี่สววุฒิพันธ์ทดเอาไว้นะสวคนนี้หนึ่งละ มีหนึ่งเสียงแล้วแต่อืม
แต่ฟังช่วงต่อไปค่ะความเห็นจากอดีตแกนนำเสื้อแดง
คุณจตุพรพรมพันธ์ตอนนี้ย้ายฝั่งแล้วนะมาอยู่คณะหลอมรวมประชาชน
บอกว่าไงรู้ไหมแผนเดิมจะโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎานี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่านายพิธาหัวหน้าก้าวไกลเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์มติรัฐสภาสามเจ็ดหกแล้วเนี่ย
จะเปิดโอกาสให้ลงมติเลือกอีก สาม ครั้งใช่ไหมดันให้สุดทางวันที่เท่าไหร่นะ สิบเก้า กับ ยี่สิบ กรกฎาคมต่อ เนื่องใช่ไหมคะครับยี่สิบ อืม เออเออ
แต่กลุ่มอำนาจเดิมชั่งน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าถ้าสามารถปฏิบัติการงูเห่าเสาวภาได้
จะฟัดตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกคือสิบสามค่ะคุณผู้ชม
จะไม่ปล่อยให้เกิดความเสี่ยงไปจนถึงวันที่สิบเก้าวันถึงถึงวันที่ยี่สิบ
เพราะว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ แล้วตอนนี้นะ ฟังนะงูเห่าที่จะเลื้อยมาหนุนข้ามขั้วเนี่ย
รายงานตัวเลขแบบชัดเจนร้อยเปอร์นะ ร้อยเปอร์แล้วนะเท่าไหร่รู้ไหม สี่สิบคน อืม เท่าไหร่
แล้วแบบยังไม่ร้อยเปอร์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกินหกสิบสามคน
รวมกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง มันเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด อะคือมากกว่าครึ่งหนึ่งของสภาแล้วอะค่ะ
ทีนี้สถานการณ์วันนี้เนี่ยตัวเลขงูเห่าที่อ้างว่ามี แปดสิบเจ็ด คนเนี่ย
อันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะ มันเป็นจำนวนมากก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาการเลือกตั้งที่ผ่านมา อืม
มันก็มีความเป็นไปได้อยู่กับงูเห่าฝากเลี้ยงอ้าวคุณผู้ชมเ ดี๋ยวต้องรอดู ต้องรอดูสิบสามกรกฎานี้อืม อื้อฮือ
ไม่ต้องไปไหนเลยนะ เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีตั้งแต่ข่าวเช้าตีห้าครึ่งยาวๆไปทั้งวันเลยอะค่ะครับ